อีกหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว

กาลสินการแปลว่าดำสินแปลว่าน้ำเมืองน้ำดำนะคะ
โปรงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทยนะคุณผู้ชม
พาไปเที่ยวกันหน่อยนี่เขามีการผสมผสานนะ
คือต้องบอกว่านอกจากคนท้องถิ่น
ชาวชุมชนที่เป็นพื้นฐานเดิมแล้ว
เขามีชาวไทยเชื้อสายจีนก็ไปอยู่ที่นั่นเยอะ
ปีนี้เขามีการจัดงานงิ้วประจำปี
เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะนี่ไง
ขบวนเชิดสิงโตเชิดมังกรเองกอ
ปรากฏว่าคนในท้องถิ่นก็ไปชมไปแชะไปแชร์กันเยอะนะคะ

เปิดงานครั้งนี้ด้วยงานสมโพธิเจ้าพ่อหลักเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในจังหวัดกาลสิน

ประทับที่สารเจ้าชั่วคราวหน้าโรงงิ้วด้วย

สำหรับการจัดงานครั้งนี้คุณผู้ชมยังไปได้นะคะ

วันแรก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
จัดเรื่อยไปจนถึงวันที่สามธันวาคมนะคะ
เพื่อร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทย

แล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ได้ร่วมชมงานสมโพธิสารเจ้าพ่อหลักเมือง

มีความเชื่อมโยงมาตั้งแต่อดิตการของชาวจังหวัดกาลสิน
ซึ่งงานเนี่ยคุณผู้ชมแสดงความสำคัญที่พลาดไม่ได้เลย

หรือที่เรารู้จักกันว่างิ้วนั่นแหละ
แล้วก็มีลิกงลิเกด้วยนะจัดภายในงานนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินก็ชนะเลิศเช่นเดียวกันค่ะ
มีการจำหน่ายหมูสะเต๊ะอร้อยคุณเคยไปกินยัง?
ที่นี่เหรอกาลสินเนี่ยเหรอ ยังฮะ ค่ะ ต้องไปนะ
เขาจัดงานถึงวันที่สามธันวาคมนะคะ

หอยทอดก็อร้อยค่ะ
เขาบอกว่าทำกันสิบวันสิบคืนเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ
ซึ่งปกติแล้วอาหารพื้นเมืองของทางกาลสิน
ก็จะเป็นตำเมี่ยงตะไคร้หมูทุบ
ตำบักหุ่งเมี่ยงนาคู
แต่ว่าคราวนี้เขามีการจัดหมูสะเต๊ะหอยทอดด้วย
เขาบอกว่าสูตรพิเศษเฉพาะชาวเมืองน้ำดำ
งานบุญด้วยนะเนี่ยนะฮะได้ไปร่วมทำบุญไปไหว้เทพเจ้ากันด้วยนะครับ

ไปก็อุ่นกายอุ่นใจเอาคู่รักเอาครอบครัวไปเที่ยวด้วย
เทศกาลก็มักจะมาในช่วงหน้าหนาว

แล้วก็อย่าลืมงานกาชาตินะปีนี้จัดขึ้นที่สวนลุม

จัดมาละสองคืนนะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนไปจนถึง หนึ่ง ธันวาคม